มีนาคมนี้จะเป็นวันกำหนดสุดท้าย
ที่สนชต้องมีการพิจารณาร่างกฎหมายปิโตรเลียม สอง ฉบับด้วยกันให้ทัน
ก่อนที่จะมีการหมดอายุของสัมปทานแหล่งก๊าซธรรมชาติ
แห่งด้วยกันในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และปี สองพันห้า
กว่าจะมาถึงวันนี้ย้อนกลับไป
มีความพยายามในการแก้ไขร่างกฎหมายเหล่านี้อย่างต่อเนื่อง
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีได้รวบรวมข้อมูลมาให้คุณผู้ชมติดตามพร้อมกันจากรายงานครับ
สัมปทานสำรวจและผลิตปิโตรเลียมแหล่งก๊าซธรรมชาติ

ที่จะหมดลงในช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึง สองพันหก
ถือเป็นจุดสำคัญของกระบวนการนี้
เพราะเอกชนรายเดิมที่ได้รับสัมปทานต้องการทราบผลการประมูลคัดเลือก
ผู้รับสัมปทานรอบใหม่ ห้า ปี ก่อนหมดสัมปทานหรือภายในสิ้นปีนี้
ดังนั้นเส้นตายของกระบวนการทางกฎหมาย
จะต้องจบลงภายในสิ้นเดือนนี้
ย้อนกลับไปต้นปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เป็นช่วงที่กรมเชื้อเพลิงพลังงาน
ประกาศเชิญชวนยื่นขอสิทธิ์สำรวจและผลิตปิโตรเลียมรอบที่ ยี่สิบเอ็ด
เครือข่ายประชาชนปฏิรูปพลังงานไทยหรือคปภ.ได้ออกมาคัดค้าน
และตั้งบรรษัทพลังงานแห่งชาติ
กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด
รัฐบาลจัดเวทีเดินหน้าประเทศไทยเพื่อความมั่นคงทางพลังงานที่ยั่งยืนที่ทำเนียบรัฐบาล
กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด
นายกรัฐมนตรีให้ศึกษาเพิ่มเติมตามข้อเสนอคปภ.สามเดือน
กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด
ยกเลิกประกาศเชิญชวนยื่นขอสิทธิสำรวจและผลิตปิโตรเลียมรอบที่ ยี่สิบเอ็ด

คณะรัฐมนตรีมีมติเห็นชอบในหลักการร่างพระราชบัญญัติปิโตรเลียม
และร่างพระราชบัญญัติภาษีเงินได้ปิโตรเลียม
และส่งให้คณะกรรมการกฤษฎีกาตรวจพิจารณา

คณะรัฐมนตรีรับทราบคำอธิบายและคำชี้แจงของกระทรวงพลังงาน
และเห็นชอบร่างพระราชบัญญัติทั้งสองฉบับ
โดยให้รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงาน
ชี้แจงต่อคณะกรรมาธิการวิสามัญศึกษาการบังคับใช้กฎหมาย

นายกรัฐมนตรีปรับคณะรัฐมนตรี
เปลี่ยนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงาน
จากนายณรงค์ชัยอัครเสรณี
เป็นพลเอกอนันตพรกาญจนรัตน์

กระทรวงพลังงานสรุปผลการชี้แจง
และผลการพิจารณาให้คณะรัฐมนตรีพิจารณา
รวมถึงให้ชี้แจงประเด็นที่ยังมีความขัดแย้ง

คณะรัฐมนตรีมีมติให้สำนักงานคณะกรรมการกฤษฎีกา
ปรับแก้ร่างพรบตามข้อสังเกตของนายวิษณุเครืองาม

และการจัดตั้งบรรษัทน้ำมันแห่งชาติ
โดยได้ข้อสรุปในเดือนมกราคม สองพันห้า

เพื่อให้การดำเนินการเป็นไปในทิศทางเดียวกัน
ส่วนการตั้งบรรษัทพลังงานแห่งชาติ
ให้เป็นนโยบายจากมติคณะรัฐมนตรี
โดยให้ศึกษาเพิ่มแทนการแก้ไขในกฎหมาย

คณะรัฐมนตรีมีมติเห็นชอบร่างพรบทั้งสองฉบับ
มิถุนายนสภานิติบัญญัติแห่งชาติ
รับหลักการร่างพรบทั้งสองฉบับ
ซึ่งสนชได้ตั้งคณะกรรมาธิการวิสามัญ

ซึ่งมีพลเอกสกลสัจจานิตเป็นประธาน
โดยให้เวลาพิจารณา หกสิบ วัน
มีเวลาแปรยติ สิบห้า วัน
จากนั้นคณะกรรมาธิการวิสามัญชุดนี้
ได้ขอขยายเวลาปฏิบัติงาน หก ครั้ง
จากเดิมจะต้องพิจารณาเสร็จในเดือนสิงหาคม สองพัน
เป็นขยายเวลามาถึงวันที่ ยี่สิบ มีนาคมที่ผ่านมา
รวมระยะเวลาที่ขยายเวลาออกมา สองร้อยสิบ วัน
หลังกระทรวงพลังงานยอมเปลี่ยนข้อความในกฎหมาย
จากสัญญาจ้างสำรวจและผลิตเป็นสัญญาจ้างบริการ

เรื่องการตั้งบรรษัทน้ำมันแห่งชาติในบทเฉพาะกาล
ซึ่งสนชจะพิจารณาร่างพระราชบัญญัติทั้งสองฉบับ

เพื่อให้ทันเส้นตายในการออกกฎหมาย
เปิดประมูลสัมปทานปิโตรเลียมแหล่งบงกฎและแหล่งเอราวัณ
และทราบผู้ที่ได้รับสัมปทานรายใหม่ภายในสิ้นปีนี้
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน